เหตุการณ์ที่พ่อคนหนึ่งมีอาการหลอนขึ้นมา
แล้วก็จับลูกนะคะลูกสาวอายุสามขวบออกจากบ้าน

ลูกเสียชีวิตนะคะทิ้งศพลูกเอาไว้กลางไร่มันสัมปะหลัง
แล้วตัวเองก็หนีหนีจากจังหวัดนครสวรรค์
จนล่าสุดมีคนแจ้งเบาะแสบอกไปเจออยู่ที่จังหวัดชนบุรี
ตำรวจก็รวบตัวเอาไว้ได้แล้วนะคะ
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยอ้างบอกไม่ได้ฆ่าลูก
แต่ว่าเจอผีหลอกก็เลยทิ้งลูกเอาไว้ในป่ามันสำปะหลังค่ะ
ผู้ชายคนนี้ค่ะคือเป็นคนที่ก่อเหตุสะเทือนใจ
กับเด็กหญิงนารีรัฐหรือน้องเปียโน
เป็นลูกแท้ของตัวเองค่ะอายุสามขวบ
นายรณชัยปานนท์หรือในเจมส์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
คือเขาบอกว่าในเจมส์เนี่ยกินเหล้าฉลองปีใหม่แบบข้ามวันข้ามคืน
หลับไม่นอนก็เมาด้วยแล้วก็หลอนคุ้มคลั่ง
แล้วก็สูบกัญชาเป็นประจำกินยารักษาอาการทางประสาทอยู่ด้วย
คือหลายขนาดมากนะคะก็เลยเกิดอาการแบบนี้
แล้วอุ้มลูกออกจากที่นอนตอนตีสี่เอาดินอุดปากลูก
ทิ้งศพลูกเอาไว้กลางไร่มันสัมปะหลังท้ายบ้าน
ซึ่งผลชนสูตรพบว่าเด็กหญิงขาดอากาศหายใจช่วงบน
สภาพศพมีทั้งดินอุดที่ปากจมูกและตาทั้งสองข้างนะคะ
ก็ไม่พบร่องรอยถูกทำร้ายอื่นมีแต่ตรงนี้ค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่สามมกราคม
ล่าสุดตอนเที่ยงนะคะที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองชนบุรี
ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่าพบผู้ต้องสงสัย
ลักษณะเหมือนคนร้ายฆ่าลูกที่นครสวรรค์
ตามที่มีการประกาศกันในโซเชียลมีเดีย
คือในโซเชียลมีการประกาศเลยบอกว่าให้ระวังผู้ชายคนนี้
เพราะว่าหนีมาจากจังหวัดนครสวรรค์หลังจากก่อเหตุฆ่าลูกตัวเอง
ก็กลัวจะไปก่อเหตุที่อื่นอีกนะคะ
ตำรวจไปรวบตัวไปตรวจสอบที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
พบ มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีดำที่ขี่หลบหนีมาเนี่ย
แล้วก็ผู้ชายคนนี้กำลังเดินออกจากห้องน้ำ
ก็โดนควบคุมตัวและนำมาสอบสวนที่โรงพักอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ตรวจสารเสพติดก็พบว่ามีสารเสพติดในร่างกาย
นายรณชัยผู้ต้องหาถ้าคุณผู้ชมดูลักษณะอาการ
ผู้สื่อข่าวบอกว่าพูดจาเหมือนกับยังไม่ส่างฤทธิ์ยาค่ะ
อ้างบอกว่าวันนั้นได้ยินเสียงมีคนมาอุ้มลูกไป
ก็เลยเดินตามหาและพบว่าลูกอยู่ในป่ามันสัมปะหลัง
แล้วเขาเห็นผู้หญิงแก่มาหลอกหลอนก็เลยตกใจทิ้งลูก
วิ่งหนีคนละทิศคนละทางมารู้อีกทีนึงลูกก็ตายแล้ว
ก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจังหวัดชนบุรี
ไปรับแฟนใหม่ที่บางแสนเพราะแฟนมาฉลองปีใหม่ที่นี่
ผู้สื่อข่าวบอกว่าคือเขาพูดแบบเหมือนกับยังมีอาการ
ยังไม่ส่างเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ประติดประต่อ

ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วเรามา ไม่ลงมือทำผมจะ
ผีหลอกผมก็วิ่งออกแยกทางกับลูกมา
เลยครับ อ่าใช่ต่างคนต่างกระเจิงวิ่งหนีตกใจคนเจอผีอะครับ ก็เลยเอาลูกวางไว้ตรงนั้นเลย
เจอผีที่ไหนเราเจอผีที่ไหน ในป่ามันครับ ก็คือเราจะบอกว่าว่าเราไม่ได้อุ้มลูกจากบ้านมีคนอื่นอุ้มมา อ่าใช่ครับ ดินดินอยู่ในปาก

เรื่องเลยผมพังงะออกดินอยู่
ไหมครับ รักครับ
นี่คืออาการตอนที่ตำรวจมาสอบปากคำนะคะยัง

แล้วก็รอให้ตำรวจสพลาดยาวมารับตัว
นายรณชัยกลับไปดำเนินคดีนะคะ
นางอนงนาฏซึ่งเป็นย่าค่ะ
จุดทูบหน้าโรงศพหลานสาววัยสามขวบ
แล้วก็เตรียมสถานที่สวดศพในค่ำวันนี้นะคะ

นายรณชัยทำทีเหมือนมาปลุกให้ไปดูท่อน้ำปลาปลาแตก
เธอก็ไปดูแต่ก็ไม่เจอท่อแตก
พบแต่ลูกเปิดน้ำทิ้งเอาไว้

ปรากฏว่านายรณชัยเนี่ยอุ้มอุ้มหลานนี่แหละ

พยุงตัวเองมาตามญาติไปช่วยตามหาหลานหน่อย

ก็เป็นสภาพอย่างที่เราเราท่านๆได้รับทราบกันนั่นแหละค่ะ เจ๊มึงจะเอาลูกไปไหนเจ๊มึงจะเอาลูกไปไหนเอามาให้แม่เอามาให้แล้วก็ตะโกนเรียกไปลูกวิ่งตาม
ลุยไปนู่นอะป่ามันป่าอะไรก็ก็แม่ก็ตามไปตามไปไกลเกือบสามร้อยเมตรได้แหละเกือบถึงแล้วนะแต่แม่ไปตกล่องมันขาแพงก่อนอย่างลูกมันยังอี้ตลอดทางไงอย่าทำอะไรลูกมึงนะอย่าทำอะไรลูกมึงนะ
กันเขาก็ไปเจอมันนู้นห่างจริงประมาณกิโลนึง

หาเด็กก่อนไปตามหาไอ้เปียโนก่อนก็ปูพรมหากันเจ๊มึงจะไปไหนบอกจะไปหาไอ้เปียโนว่า
บอกจะไปยังไงอะไม่ต้องไปเขาหากันแล้ว
มันก็ไม่ตอบก็ติดเครื่องไปมันก็ไปเลย
แม่ของเด็กนะคะนางสาวประพัสราพรบอกว่าเขาไม่ได้เจอลูกมา
มากกว่าปีนึงแล้วนะคะเพราะว่าเลิกกันกับพ่อเด็ก
แต่ก็ยังติดต่อกับย่าอยู่ตลอด
ตอนที่อยู่ด้วยกันอดีตสามีก็ทำงานเลี้ยงลูกเมียดี

เรื่องนี้ทุกคนก็สันนิษฐานกันว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการเสพยาหรือเปล่า
ของนายรณชัยนี่แหละเพราะว่าตำรวจไปพบว่า
นายรณชัยนำถังแก๊สและกระดาษเขียนด้วยลายมือ
มีรายชื่อที่จะฆ่ายกครัว
ก็มีทั้งชื่อครอบครัวของอดีตภรรยาแล้วก็ครอบครัวของตัวเขาเองด้วย
เนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องสลดอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้ค่ะ รักพี่โนเหมือนกัน กลางดึกที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ